คุณผู้ชมเห็นภาพไหมคะว่ารถกระบะขับมาเร็วเหมือนจะแซงรถเบนซ์ แล้วแซงไม่พ้นไปชนฝั่งคนขับแบบนี้ค่ะนี่ รถเบนซ์เสียหลักตกไปข้างทาง นี่นะคะน้ำกระจายเต็มรถมันเป็นน้ำไมโลปั่น ไม่ใช่เลือดพี่อุ๋ย หลายคนเห็น คลิปนี้แล้วตกใจนะว่าเลือดไหลเลือดกระเด็น ไครับ อืม โอ้โห อ๋อไม่ใช่เลือดใช่ไหม โอ้เห็นแล้วตกใจอ๋อเขาซื้อไมโลปั่นมา มโล ปั่น ใช่ค่ะใช่ค่ะ

อ้างว่าเป็นทหารเป็นคำกล่าวอ้างของเขานะแล้วยังไงแล้วเป็นทหารแล้วยังไงแล้วหนีทำไมเออก็ถามซ้ำว่าหนีทำไมครับเขาบอกเขาตกใจตกใจเหรอเจ้าของเบ้นบอกว่าตอนที่ขับมาค่ะพยายามจะหลบแล้วเพราะว่าเห็นแล้วล่ะว่ากระบะขาวคันนี้แต่งซิ่งแล้วขับเร็วแต่หลบไม่พ้นจริงจริงก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะคุณ
ผู้ชมลองดูนะคะ จะได้เห็นว่ากระบะเขาขับมายังไงบ้าง คือรถเบนซ์พยายามจะหลบจริงๆนี่ดูนะคะ เห็นไหมคะรถเบนซ์ พยายามที่จะแบบ เบี่ยงหลบให้แล้วอะ โอ้โหรถเบนซ์เสียหายเยอะ ตอนนี้ก็ยังช็อกอยู่นะคะถือเป็นอุบัติเหตุใหญ่ในชีวิตเลยอะค่ะ เครับ อื้อ ฮือครับ ธอก็บอกว่าถ้าเกิดความสูญเสียอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะยังไงล่ะไหนจะลูกไหนจะคนในครอบครัวมันจะยังไงนะคะก็เรื่องนี้ก็จะสู้คดีอย่างเต็มที่นะคะให้ประกันมา
ประเมินค่าใช้จ่าย รถคู่กรณีไม่มีประกัน พรบขาด โอ้ยแต่ละอย่าง ชาวเน็ตมาให้กำลังใจรถเบนซ์เยอะเลย แล้วก็บอกเลยว่าอุ้ยดูความเสียหายโห นั่นไง โอ้โห ครับนี่จอดอยู่ที่โรงพักนี่โอ้โหดูสิ ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด นี่นะคะไอ้ที่หนีเนี่ยคนก็เลยสงสัยไงพี่อุ๋ย ทำไมถึงกว่าจะมาพบตำรวจบ่ายสองอีกวันหนึ่งใช่ไหมคะ คนเลยสงสัยว่าถ้าคุณครับ เออทำไมไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ใจจะมาหาตำรวจตั้งใจจะมาเจรจามาจ่ายค่าเสียหายแล้วหนีไปทำไมตั้งแต่ต้น คุณเมาหรือเปล่าคุณหลบไปก่อนหรือเปล่าจะได้ เป่าแล้วไม่เจอหรือเปล่าอันนี้ชาวเน็ตสงสัยนะมิวไม่ได้พูดเองนะคะ นี่ค่ะ อืมอา ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ แล้วคนที่มาตอนบ่ายวันหนึ่งใช่คนเดียวที่ขับเมื่อคืนหรือเปล่า ใช่ไปเปลี่ยนคนอะไรหรือเปล่ามันมีข้อพิรุธเยอะไงถ้าชน เดี๋ยวนั้นช่วยเหลือเดี๋ยวนั้นทันทีเนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องนึงเลย ครับ อืม